ไม่ว่าจะเป็นช่วงน้ำท่วมหรือว่าฝนแรงนะครับ
พื้นที่หนึ่งที่จะถูกมีการพูดถึงในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ก็คือบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
วันนี้คุณสุพัตราศรีปัชชิมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาไปสำรวจบางรกรรมโมเดล
ในวันที่แม่น้ำยมแห้งตลอดสายน้ำนะครับ
แม้ว่าจะมีการบริหารจัดการที่ดี

ชาวบางรกรรมก็ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซ้ำซากนี้ต่อไป

พื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ของบึงตะเครง
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามแก้มลิงของบางรกรรมโมเดล

แต่วันนี้ยังไม่มีน้ำฝนมาเติมเต็ม
ขณะที่แม่น้ำยมก็แห้งจนไม่สามารถผันเข้ามา
กักเก็บไว้ใช้ในบึงแห่งนี้ได้
ถ้าเป็นปี ปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ยเราจะเห็นว่า

ซึ่งบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสามบึง
ซึ่งมันชื่อว่าบึงบึงตะเครง
นะครับแล้วก็จะมีอีกสองบึงบึงขี้แร้งกับบึงละมาน
ก็มีการขุดลอกทั้งทั้งสามบึงนี้เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีจากกรมอื่น
เช่นกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยนะครับก็มาช่วยกันวางระบบน้ำ
วางระบบคลองที่จะผันน้ำจากแม่น้ำยมก็ดี

เอามาเพื่อใช้แล้วก็กักเก็บในพื้นที่เนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยเราเราเชื่อว่าระบบที่วางไว้เนี่ยค่อนข้างใกล้จะสมบูรณ์แล้ว

นี่คือแม่น้ำยมในพื้นที่อำเภอบางระกำ
แม้ในจุดที่รุ่มต่ำก็อยู่ในสภาพแห้งขอด
จนไม่สามารถนำน้ำมาใช้ในการเกษตร
และการอุปโภคบริโภคได้
แม่น้ำยมที่บ้านวังกลุ่มตำบลบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ถือเป็นจุดลุ่มต่ำที่สุดค่ะ
ทุกปีนะคะก็ยังจะเห็นน้ำในลำน้ำยมค่ะ
แต่ว่าปีนี้สภาพอากาศร้อนและแห้งแล้งทำให้น้ำบริเวณนี้แห้งขอดค่ะ
อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิษณุโลกเป็นพื้นที่นอกเขตชนรับประทาน
ชาวบ้านร้อยละเก้าสิบทำการเกษตร
อาศัยน้ำใต้ดินในการเพาะปลูก
การขุดลอกบึงขนาดใหญ่สามแห่ง

เพื่อดึงน้ำจากแม่น้ำยมเข้ามากักเก็บไว้ใช้ในหน้าแล้ง
จึงเป็นความหวังของชาวบ้านที่นี่

ผมอายุ ห้าสิบ ปีนะ ห้าสิบเอ็ด ปีเนี่ย
ปีนี้เป็นปีที่แรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในชีวิต
เพราะว่าน้ำบางช่วงจากคือคือคือน้ำยมเนี่ย
บางช่วงจะมีความกว้างและมีความลึกมากเนี่ย
ก็จะมีหลายที่ที่ชื่อวังวังวังเป็นวังต่าง
อย่างหมู่สองบางระกำเนี่ยบ้านวังเป็ด
หมู่หมู่หมู่หมู่สามท่าโก
หมู่ สิบห้า ชื่อบ้านวังกลุ่มอย่างเงี้ย
คือพื้นที่อย่างนี้เป็นพื้นที่รุ่มของแม่น้ำ
แล้วยังแม่น้ำยังลุ่มลงไปอีกเนี่ยเป็นวังเนี่ย
ปีนี้วังวังต่างๆที่ผมไม่เคยเห็นแห้งมาเลยเนี่ยปีนี้

เพราะฉะนั้นถือว่าปีนี้วิกฤตที่สุดแล้ว
แล้วก็โขดดอนดินต่างๆเนี่ยที่ตะกอนดินที่อยู่กลางแม่น้ำต่างๆเนี่ย
ไม่เคยโผล่มากเท่าวันนี้สำหรับบางระกำนะครับ
แต่วันนี้เนี่ย ค่อนข้างถือว่าเรียกว่า
แย่มากๆนะครับเพราะว่าน้ำที่อยู่ในแม่น้ำเองเนี่ย
หลายพื้นที่ที่ไม่เคยแห้งแห้งหมดละ

ผ่านลงมาที่กลางน้ำและท้ายน้ำ
สะท้อนให้เห็นป่าต้นน้ำมีความสำคัญ
ต่อการดูดซับความชุ่มชื้น
ก่อให้เกิดสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน
แต่วันนี้ป่าต้นน้ำกลายเป็นเขาหัวโล้น
ลำน้ำยมจึงอยู่ในสภาพแห้งเหือด
สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน